เพราะว่าลูกสาวของเขาซึ่งเป็นนักเรียนชั้นป๕
ถูกสั่งทำโทษในวิชาภาระให้วิ่งรอบสนามบอลสี่รอบ
คือไม่ได้ถูกสั่งลงโทษเพียงคนเดียว
คือเด็กนักเรียนทั้งห้องแหละถูกสั่งลงโทษแบบนั้น
แต่ลูกสาวของเขาเป็นลมหมดสติในช่วงเวลาที่ถูกทำโทษ
หลังจากนั้นอาการไม่ดีจนกระทั่งเย็น
และก็ไปเสียชีวิตในโรงพยาบาล
วันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าด้วยนะฮะ
ลงโทษให้วิ่งเด็กหญิงป๕ดับล้มคาสนามหมดสติ
ผู้ปกครองร้องปวีนาโรงเรียนไม่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วก็เป็นภาพข่าวขึ้นหน้าหนึ่งครับ
โดยนายนัทพลวัชรมนเทียนพ่อของเด็กหญิงพัทรพร
หรือว่าน้องเนิร์ดอายุสิบเอ็ดปี
นักเรียนชั้นปห้านะครับโรงเรียนวัดทุ่งครุกรุงเทพมนาคม
เข้าร้องขอความช่วยเหลือจากมูลที่ปวีนาหงษกุล
เพื่อเด็กและสตรีจังหวัดปฐุมธานี
หลังจากที่ลูกสาวเสียชีวิตไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมานะครับ
โดยสาเหตุสืบเนื่องมาจากครูวิชาภาระศึกษา
สั่งให้ลูกสาวและนักเรียนทั้งห้องวิ่งรอบสนามสี่รอบ

เพราะว่าวันเกิดเหตุคือวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนะในช่วง สิบเอ็ด โมง
เป็นคาบเรียนในคาบที่สี่วิชาภาระศึกษา
นักเรียนทุกคนก็ลงไปเรียนวิชาดังกล่าวบริเวณสนามของโรงเรียน

ช่วงที่ครูกำลังสอนมีนักเรียนชายเล่นกันในเวลาเรียน
ครูประจำวิชาได้ลงโทษนักเรียนทุกคน
ให้วิ่งรอบสนามจำนวนสี่รอบ

ล้มฟุบกับพื้นสนามเลยนะ
เพื่อนรีบนำตัวของบุตรสาว

พยาบาลอาสาได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ด้วยการเช็ดตัวให้จนบุตรสาวรู้สึกตัว
แล้วก็พยายามจะเดินไปกดน้ำมาดื่มแก้กระหาย

กระทั่งในช่วงเวลาประมาณบ่ายสองสี่สิบห้านาที
โรงเรียนโทรศัพท์มาแจ้งคุณพ่อ
บอกว่าให้มารับตัวบุตรสาวกลับบ้าน
เนื่องจากบุตรสาวไม่สบายและตัวร้อนมากเลยนะ
พ่อเล่าให้ฟังเป็นไทม์ไลน์เป็นช่วงเวลาเลยนะ
หลังจากนั้นในช่วงเวลาประมาณสามโมงครึ่ง

ตนและก็ยายของเด็กเดินทางมารับตัวลูกที่ห้องพยาบาล
สังเกตเห็นว่าลูกสาวมีอาการหลายอย่างคุณ

หายใจแรงไม่ลืมตา
และบอกว่ารู้สึกร้อนในตัวมาก
พยาบาลอาสายังบอกว่าเด็กขอดื่มน้ำอยู่ตลอดเวลา

รีบอุ้มบุตรสาวนำส่งโรงพยาบาลตากศิลป์
ระหว่างเดินทางบุตรสาวก็มีอาการคลื่นไส้อาเจียน
เริ่มพูดคุยไม่รู้เรื่องมีอาการเกร็งร่างกาย

เมื่อไปถึงโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่รีบนำตัวเข้าห้องฉุกเฉิน
ต่อมาแพทย์แจ้งว่าลูกสาวของเขาเสียชีวิตก่อนถึงโรงพยาบาล
แม้ว่าจะช่วยพยายามในการปั๊มหัวใจแต่ก็ช่วยไม่ได้
คุณคิดดูเหตุการณ์ในการถูกให้วิ่งถูกลงโทษ
สิบเอ็ดโมง ค่ะ แล้วก็เสียลูกสาวตอนเย็น
เสียชีวิตประมาณสามโมงบ่ายสามโมง
เป็นเวลาที่เกิดขึ้นที่รวดเร็วมากนะสำหรับการสูญเสีย
ใช่ครับหลังจากนั้นเองตัวผู้เป็นพ่อและยาย
เข้าแจ้งลงบันทึกประจำวันไว้ที่สถานีตำรวจนครบาน
สมเด็จเจ้าพระยานะครับ
เพื่อขอนำศพลูกสาวส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลสิริราช
ซึ่งต้องรอผลชนสูตรอีก สี่สิบห้า วัน

ทางพยาบาลอาสาได้โทรศัพท์มาสอบถาม
และเมื่อคุณพ่อแจ้งไปว่าเด็กได้เสียชีวิตแล้ว
หลังจากนั้นบอกว่าทางโรงเรียนเงียบเลย

จนกระทั่งเช้าวันที่ยี่สิบสี่มกราคม
ผู้ปกครองจึงเดินทางไปเข้าพบผู้มนวยการโรงเรียน
เพื่อสอบถามรายละเอียดที่เกิดขึ้น
บอกลูกสาวของผมตายเมื่อวานนี้นะพอ.
นะครับเกี่ยวข้องกับการถูกลงโทษนี่แหละ

เอาฟังเสียงของคุณพ่อของเด็กหญิงชั้นปห้า
คนนี้หน่อยฮะ คือช่วงที่น้องไม่ส

แต่ว่ารู้ผลแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ติดต่อมาอีก
จนวันรุ่งขึ้น ผมและครอบครัว
ต้องเข้าไปหาผอเอง
วันที่คุณพ่อบอกคุณพ่อเข้าไปหาพอนะ
หลังจากลูกสาวเสียชีวิตไปวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม
คุณพ่อเข้าไปพบพอ ยี่สิบสี่ มกราคม
ไปถามพอพอให้คำตอบมาแบบนี้
ยังไม่ทราบเรื่องเลยขอตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน
ผู้เป็นพ่อจึงติดใจจึงคล่องใจว่าเอ๊ะเหตุใด
มันกลายเป็นเรื่องใหญ่นะเด็กถูกลงโทษ
เด็กเป็นลมหมดสติอาการหนักแบบนี้
ทำไมครูไม่แจ้งพอทราบ
ทำไมไม่มีใครรายงานให้ผู้บริหารของโรงเรียนทราบ

สาวเป็นลมตั้งแต่เวลาประมาณสิบเอ็ดโมง
จนถึงเวลาบ่ายสองสี่สิบห้า
ทำไมโรงเรียนถึงไม่แจ้งผู้ปกครองให้ทราบโดยเร็ว
หรือว่านำตัวของบุตรสาวส่งโรงพยาบาลทันที
ซึ่งบุตรสาวอาจจะไม่เสียชีวิตก็ได้
ทำไมผู้มนวยการโรงเรียนหรือครู
ไม่ได้เข้ามาดูแลบุตรสาวเลย

มีแต่พยาบาลอาสามี แต่เพื่อนนักเรียนเข้า ดูแล อืมๆค่ะ ค่ะ
ถึงทุกวันนี้นะวันที่หกกุมภาพันธ์แล้ว
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาเกือบสองอาทิตย์แล้ว
คุณพ่อยังเสียใจอย่างหนักนะครับ
แล้วก็ได้เข้าแจ้งเรื่องไว้ที่คุณปวีนาหงษกุล
ประธานมูลที่ปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
เพื่อประสานทางกับตำรวจนะ
คุณปวีนาก็บอกว่าจะประสานกับทางตำรวจนครบาน
แล้วก็พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ว่าราชการกรุงเทพมหานครด้วยนะครับ
เพราะว่าโรงเรียนอยู่ในพื้นที่กรุงเทพสังกัดกรุงเทพนะฮะ

และก็ให้ความเป็นธรรมต่อไปนะครับ
แสดงความเสียใจด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ